เหตุใหญ่ที่เกิดขึ้นช่วงวันหยุดที่ผ่านมาก็คือเหตุรถตู้ชน
จนกระทั่งเกิดไฟไหม้แล้วก็เผาคนในรถทั้งสิบเอ็ดร่าง
จนเสียชีวิตนะฮะเหตุการณ์นั้นมีคนรอดออกมาคนเดียวนะครับ
ก็ตอนนี้เจ้าหน้าที่พยายามพิสูจน์หลายอย่างนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาพรถมันเกิดอะไรขึ้น
ทำให้รถคันนี้เกิดอุบัติเหตุและที่สำคัญ
เกิดระเบิดขึ้นมาอย่างรวดเร็วได้อย่างไร
ก็คือพิสูจน์เรื่องของรถทั้งเรื่องของถังก๊าซ
เรื่องของน้ำมันที่มันอาจจะรั่วนะครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ตำรวจทำงานยากเพราะอะไรรู้ไหมคุณ
คือวงจรปิดขณะเกิดเหตุเนี่ยมันแทบจะจับภาพอะไรไม่ได้

นี่ค่ะเพราะว่าพอมันเห็นเสร็จแล้วปุ๊บมันก็บึ้มเลย
เออนะครับไม่รู้ว่าสาเหตุมันเกิดขึ้นได้อย่างไร
ทำไมถึงขับแล้วก็มาเสียหลักแล้วก็จนเหตุระเบิดแบบนี้นะครับ
คนขับก็เสียชีวิตผู้โดยสารก็เสียชีวิตเกือบหมด
ส่วนคนที่รอดชีวิตมาหนึ่งเดียวที่รอดปฏิหาร
ก็เขาให้ข้อมูลเขาหลับอยู่ในรถ

คือไม่มีหลักฐานในการพิสูจน์เรื่องของการเกิดอุบัติเหตุเลย

ส่วนวันนี้จะมีการส่งร่างของผู้เสียชีวิตทั้งสิบเอ็ดร่าง
ไปตรวจในทางนิติเวศนะฮะ

ขบวนรถกู้ภัยของมูลที่ฮุกสามหนึ่งนครราชศรีมานะครับ
ก็ทยอยเข้ารับศพผู้เสียชีวิตที่โรงพยาบาลศรีคิ้ว
จากกรณีอุบัติเหตุรถตู้พลิกคว่ำจนเกิดเพลิงไหม้
ทำให้มีผู้เสียชีวิตสิบเอ็ดรายนะครับ
จะนำร่างทั้งหมดไปส่งยังสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจนะฮะ
ในการตรวจหาอัตลักษณ์ยืนยันตัวบุคคล

เดินทางไปแล้วที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจที่กรุงเทพนะครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยฮุกสามหนึ่งนะฮะคุณบรรพฤษเกิดแก้ว
เปิดเผยบอกว่าวันนี้ทางมูลที่นำรถฉุกเฉินทั้งหมด ห้า คัน
รับร่างผู้เสียชีวิตทั้งหมดนะครับ

ทางนี้โรงพยาบาลเทพรัฐนครราชศรีมานะฮะ
มีจำนวนผู้เสียชีวิตที่ถูกเก็บไว้สามร่าง
โรงพยาบาลสูงเนินหนึ่งร่างแล้วก็โรงพยาบาลศรีคิ้วอีกเจ็ดร่าง
ซึ่งหลังเดินทางไปรับร่างผู้เสียชีวิตจากโรงพยาบาลใกล้เคียงมาแล้ว
ก็นำมาไว้ที่โรงพยาบาลศรีคิ้วนี้ตั้งแต่แรกนะครับ
แล้วก็วันนี้แหละจะได้มีการนำร่างของผู้เสียชีวิตทั้งสิบเอ็ดร่าง
ไปโรงพยาบาลตำรวจพร้อมกันก็จะใช้เวลาใน
เดินทางเนี่ยประมาณสามชั่วโมงนะครับ ทีนี้ความคืบหน้าด้านคดีนะครับว่าเอ๊ะตำรวจพิสูจน์หลักฐานเนี่ยพิสูจน์สาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้สำเร็จเสร็จสิ้นไปแล้วหรือยังนะฮะด้านพันตำรวจเอกยงยศพลเดชผู้กำกับการสภ.ศรีคิ้ว
เปิดเผยความคืบหน้าบอกว่ายังคงต้องรอผลการตรวจ
จากเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานของทางตำรวจภูทรภาคสามก่อนนะครับ
และยังต้องรอสรุปผลตรวจรถจากทางสำนักงานขนส่งจังหวัดนครราชสีมา
เพื่อยืนยันถึงสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุที่แท้จริง
จนเกิดระเบิดและเพลิงลุกไหม้นะครับ
แต่ข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยทางสำนักงานขนส่งจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
ให้ข้อมูลบอกว่ารถตู้คันนี้ใช้การขับเคลื่อนสองระบบ
ซึ่งมีการติดตั้งถังก๊าซสามถัง
พอดูเขาไปดูเนี่ยตรงที่ติดตั้งก๊าซมันไม่มีรอยรั่วของถังก๊าซเลย
คือเมื่อวานเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะฮะ
ต้องบอกแบบนี้ก่อนเป็นข้อมูลเบื้องต้นที่เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบ
เพราะว่าถังก๊าซสามถังไม่มีจุดรั่วไหล
ไม่พบร่องรอยการแตกร้าวหรือความเสียหายจากการชนแต่อย่างใด
สันนิษฐานสาเหตุของการเกิดระเบิดและเพลิงไหม้เนี่ยเป็นเพราะน้ำมันเบนซินที่มันรั่วออกมา
และมีประกายไฟเพราะว่ารถขับมาระยะทางไกลเหมือนกันจนเกิดความร้อน

แต่ทั้งหมดทั้งมวลนะฮะยังต้องมีการตรวจสอบให้ทราบข้อเท็จจริงที่แน่ชัดก่อน
ซึ่งตำรวจกำลังเร่งทำงานส่วนคุณเมื่อวานเนี่ยเป็นภาพที่สลดใจเหมือนกันนะ
เพราะว่าญาติของผู้เสียชีวิตมาเก็บของจากรถตู้
รถตู้ถูกไฟไหม้เสียหายแต่ญาติญาติยังมาเจอกระเป๋าของผู้ตายคุณผู้ชม
เมื่อกี้ผู้หญิงเสื้อขาวเป็นลูกของคุณพ่อคุณพ่อท่านหนึ่งนะเดินทางโดยรถตู้
แล้วพอมาเห็นกระเป๋าบอกนี่แหละกระเป๋าพ่อร้องไห้เสียใจเลย
คือพ่อไปต่างจังหวัดแล้วคือขนาดกลับมานะหลังตุดจีน
เอาข้าวสารมาเพียบเลยตั้งใจจะมาฝากที่บ้านมาฝากครอบ
ครัวข้าวสารก็กระจายเกลื่อนตรงนั้นเหมือนกันนะ
ตอนนั้นลูกกับญาติไม่รู้เลยว่าผู้เป็นพ่อนั่งรถตู้กลับ
แล้วพอมาเจอทรัพย์สินที่มันไม่ถูกไฟไหม้ก็โศกเศร้าเสียใจนะครับ
ส่วนตำรวจบอกว่าทำงานอย่างหนักนะในการคลี่คลายคดีนี้นะครับ
เรื่องการหลับในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้มีการตรวจ
ส่วนผู้บาดเจ็บนะครับที่รอดชีวิตนะครับก็หลับนะครับ

สำหรับกล้องในรถเนี่ยก็เชื่อว่าไหม้หมดแล้ว
ตำรวจบอกว่าหลักฐานมันถูกทำลายไปหมด
ดังนั้นฝากประชาสัมพันธ์ไปยังประชาชน
หากท่านขับรถผ่านไปผ่านมาบริเวณดังกล่าว

แล้วก็หากกล้องหน้ารถของท่านบันทึกภาพเหตุการณ์ไว้ได้
ขอให้ท่านเข้ามาให้ปากคำที่สพศรีคิ้ว
หรือว่านำภาพหลักฐานมาให้แก่ตำรวจนะ
เพื่อเป็นประโยชน์ในการสืบสวนคดีนี้อย่างรอบด้านต่อไปนะครับ